แม้ว่าบางคนจะบอกว่าโอ้ยมึงบ้านนอก
นอกเลยแหละ มันนอกแท้ๆเลย

ถ้าพูดถึงพี่เวียนี่โอ้โหนี่เขาสิงสุราเลย

เลยครับก็ยังงงอยู่ว่าเก่งมากเลยอะ
สามารถแบบปั่นกระแสกันให้แบบ ทะลุจนแบบโซเชียลแบบ

จริงๆนี่ ผ่านๆบ้างครับนะบางทีอัปเดตชีวิตให้กับ ให้กับแฟนๆไทยรัฐ ด้วยนะอืม อ่า ไทยรัฐทอล์กอ่า
ก็ดีใจครับบางคนอาจจะไม่ได้เห็นพี่เวียแบบทางหน้าจอ

ตอนนี้กราฟชีวิตของของเวียในสถานะณปัจจุบันขณะ เนี้ยฮะ ครับ ครับก็
ก็ยังพุ่งกันอย่างไม่หยุดไม่หย่อน
ก็ยังมีงานทำกันอย่างสนุกสนาน
ยังมีความสุขในทุกการใช้ชีวิต
แล้วก็ยังมีเวลาเที่ยวมีเวลาพักผ่อน อืม
มีเวลาทำในสิ่งที่อยากทำอยู่ตลอด ครับ
ไม่รู้อะยังไงก็จะหาเวลาจนได้อะ
คือยังไงใจมันใจมันไปอะ ยังไงก็ต้องต้องทำจนได้
บ้าพลัง เราเป็นคนบ้าพลังบ้าพลัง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

ทุกอย่าง มันมันมันก็สอนเรา ในแง่มุมต่าง อืม อืม
อย่างเช่น ถ้าภาพยนตร์ ก็ก็น่าจะเป็นเรื่องของเนี่ยสังคมใหม่ อ่า

เราก็อยากให้ให้แฟนๆเราหรือว่าอยากให้คนที่เขาที่เขาอยาก
อยากเห็นเราในมุมที่มันต่างไป
คุยเรื่องหนังหน่อยครับเวียจริงๆดิวไปด้วยกันนะ
เป็นผลงานเรื่องล่าสุดของคุณ อะเล่นเป็นตัวอะไรฮะ ครับ

ก็จริงๆเอ่อเป็นภาพยนตร์ โรแมนติกดราม่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นในภาพยนตร์มันก็คือความรัก
เป็นความรักที่ บางที มันก็อาจจะมีความ ปาฏิหาริย์
นะ เป็นอีกชิ้นงานที่ผมภูมิใจ ภูมิใจมาก อ่า อ่า

ช่วงแรกที่เข้ามาเลยเนี่ยเป็นช่วงที่เรา
เรารู้สึกว่าเรายังไม่รู้หัวรู้ก้อย
ไม่ใช่ที่ท่าทางของเราคิดตอน แรก ไม่ใช่ อะ
ไม่ใช่ แต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง อืม
มันต้องลบคำสบประมาทมันต้องทำให้ได้อะ
มันไม่เห็นมีอะไรต้องยาก นักแสดงอาจจะยาก
แต่มันไม่น่าจะเกินความสามารถถ้าเราตั้งใจและพยายาม
แล้วก็เปิดใจแล้วก็ ลองดูสักตั้งหนึ่ง อ่า
มันไม่ตั้งเดียวเนี่ยมันสิบห้าปีจะสิบห้าปีแล้วเนี่ย เออใช่
ก็อยู่ มา เผลอ แพลบเดียวนะแต่กว่าจะเป็นวันนี้ได้
คำถากถางหรือคำดูถูก
เยอะแต่ว่ามันก็มันดิ
ตอนแรกก็จะรู้สึกแบบ เฟลก่อน เออเราก็เป็นมนุษย์อะนะ อืม อ่า

กู โดนอีกแล้วหรือว่าเราแม่งจะไม่ไม่ดีจริงๆ
ก็เฟลก่อนแป๊บนึงเพื่อให้เรารู้สึกว่าเรายังเป็นมนุษย์
แล้วเราก็เออไม่เป็นไรเฟลได้วันหนึ่งสอง วันก็ ลุกขึ้นมาสู้ต่อ อืม อืมอืม
คนรอบข้างเราค่อนข้างที่จะดี พ่อแม่เพื่อน เออ อื
เขาให้กำลังใจ และเขาเชื่อมั่นในตัวเราแบบ ยิ่งกว่าเราอีกอะ ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่แบบ เออ มันทำให้เรามีถึงทุกวันนี้
และที่สำคัญก็คือเราโชคดีที่เรามีกลุ่มแฟนคลับที่ เขาสนับสนุนเราแบบ อืม
ริงๆ ไม่ได้เพื่อผลประโยชน์ อืม
เราก็เลยคิดว่าแบบ เนี่ยจุดที่เราอยู่มันคงเป็นจุดที่ใช่แล้วแหละ อืม
มันก็เลยค่อยๆเดินมาเรื่อยๆพร้อมกับพวกเขา
พร้อมกับ เจอกับงานใหม่ๆที่เข้ามา
เราก็เข้มแข็งขึ้นแล้วไง อ่าแล้วก็พร้อมสู้แล้วไง อืมอืมอืม
จริงๆทำไมถึงนิยามตัวเองว่าเป็นผู้ชายเทาๆ?
คือผมมองว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นคนดีเลิศประเสริฐศรีอยู่แล้ว
ก็มีรักโลภโกรธหลงเห็นแก่ตัว
เอาง่ายๆเลยถ้าเป็นในอดีตสมัยเรียนเนี่ย ผมดื่มอยู่แล้ว ครับ

ก็บางทีก็ถึงเช้าอะแต่ไปเรียนได้นะ

วิศวะเนี่ยถ้าไม่ไปเรียนคาบเดียวเนี่ย

ชีวิตเปลี่ยนเลยนะถ้าถ้าไม่ส่งรายงานเนี่ยแย่เลย

เมาเป๋และปิ้นอยู่ตรงฟุตบาท
ใช่ครับ จริงๆแล้วมันจริงๆมันข่าวก็ เยอะไปนิดนึงฮะ
จริงๆก็อาจจะแบบแค่แบบ พักผ่อนน้อยด้วย อืม
เลยกลายว่าแบบยิ่งเพลียกันไปใหญ่ ติดตัว เพราะเราแบบโอ้โห ถ้าพูดถึงพี่เวียนี่โอ้โหนี่เขาสิงสุราเลยดื่ม อืมกลายเป็นข่าวติดตัว เรามาเลย
ดื่มเหล้าอะไรเงี้ยเข้ามาในวงการช่วงแรกก็ยังติด

ถ้าเจอเพื่อนก็ได้ เลยสังสรรค์ตามปกติสังสรรค์
เช้ายันเช้า ได้เลยก็ตามสังคมนั่นแหละ ครับ
ไม่โทษสังคมนะ ก็เพราะไม่มีใครเอาเอาเอามาใส่ปาก อืม
แต่บางคนก็บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องดื่มก็ได้ก็สามารถที่จะคุยได้
จริงผมว่ามันก็จริงเพราะปัจจุบันบางที ผมก็ไม่ดื่มเมาดิบก็มี
แล้วก็เรื่องข่าวข่าวมีอยู่แล้วอยู่ในวงการบันเทิง

ต้องกลับแล้วอะ อย่าด่าว่าอ่อนนะครับ อืม

สุรากับนารีมักเป็นของคู่กัน

ผมเป็นคนที่เวลาคุยกับใครเนี่ย

คือเราไม่อยากสร้างปัญหา ให้กับทั้งตัวเรา
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์

แฟนเราหรือว่าคนที่เราคุยด้วย

ไม่ ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าจะแบบ

เพราะว่า มันโคตรที่จะมีความสุขแล้ว

เพราะฉะนั้นเรื่องราวชิงหาเรื่องให้ตัวเองทำไม
อย่างที่เขาบอกกัน
หรือว่าเมาส์กันในในวงการบันเทิงนะฮะ

ทะลุจนแบบโซเชียลแบบ
จนทุกคนเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง

เราเป็นพี่น้องกันจริง ๆ เลย อืม

มาดึงว่าให้เราไปกิ๊กกันได้

ก็ยังงงว่าทำไมคนถึงอยากจะให้ผมแบบ
ไปเป็นคน เจ้าชู้ สังคม อ๋อเออใช่ ใช่

ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ

แต่เรื่องมันกลับกลายเป็นว่า
โดนสังคมโจมตีบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
แต่ผมเชื่อว่าข่าวพวกนี้

วงการบันเทิงมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี

คุณสามารถเปลี่ยนให้เรื่องไม่ดี

สามคนสามารถร่วมออกทริปกันได้ไหม?

ก็แอบเสียดายนิดแต่ก็ไม่เป็นไรครับ

ก็ให้มันเป็นไปตามที่มันเป็นนี่แหละ
ก็เคยมีมีมีนักแสดง ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับอืม

ที่หลงเหลือกันอยู่แค่ไม่กี่คนเนี่ย

คนที่หน้าตาดีกว่าเราเนี่ย
เดินกันอยู่ทั่วๆไปอะต้องเยอะต้องแยะ

จุดที่มีประชาชนเป็นสิบสิบล้าน

อ๋อมีอารมณ์นั้น เหมือนกันเหรอ หล่อ กว่าเราตั้งเยอะ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยหล่อนี่อย่างเงี้ยดู ก็ อาจจะ สั่ง มาให้เป็น พิธีกรอาจจะ เฮ้ย เอาอย่า อึกอักอย่าอึกอัก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขากำหนดมา

ผมถูกเลี้ยงดูมาในสองรูปแบบ
ในช่วงระยะเวลาที่อยู่ขอนแก่น ก็คือ ให้เรียนดีที่สุด ค่ะ
ใช้ชีวิตดีที่สุด ที่บ้านนี่ทานเบรคฟาสต์นะจ๊ะ อืม
ไข่ดาวแบบกลมสวยมีฮอทดอก แฮมคุณหนู

มีรถรับส่งมีคนขับรถปิดเทอมสามเดือน
ส่งไปอยู่กับวัวควายฮะ จริง เออ
แล้วก็ให้ไปซึมซับชีวิตจริงที่เป็นคนอีสาน
ก็คือให้ไปอยู่กับปู่ย่าตายาย ที่อยู่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ครับ
จริงๆครอบครัวเราเกิดมาจาก ชาวนา ชาวไร่ เออเอออ

เราก็ แต่มันอยู่ที่ว่า เราจะชอบหรือไม่ชอบ อืม ค่ะ

พ่อบอก โอ้โหนี่มันใช่นี่มันลูกกูชัดๆเลย กลิ่นฝน
บ่นแบบไม่ไปเมืองนอกนะปิดเทอมอะ

อยากไปหาบของ ขายอยาก ไปแบบ อืมอืมอืม

ก็เนี่ยฮะผมผมเลยรู้สึกว่า มันมีเสน่ห์ ผม อืม
ผมรู้สึกว่าคนอีสานเขาเขาเขามีเสน่ห์ เขาเขา ใช่
เขามีรอยยิ้มมีความจริงใจแล้วก็
เหมือนผมอยู่ผมนอนบ้านไหนก็ได้อะ

ทุกภาคก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไป
แต่ด้วยความที่ผมคงสัมผัสกับภาคอีสานมากกว่า

แม้ว่าบางคนจะบอกว่าโอ้ยมึงมันนอก อืม
บ้านนอกแท้ๆเลยแต่มีความสุขมาก
มีความสุขมากแล้วก็แบบ ภูมิใจอะ ภูมิใจอืม
ที่ที่ที่เกิดมาแล้วพูดได้สองภาษา อืม หนึ่งภาษา
ภาษากลาง อีสาน เด็กสอง ภาษา ไบลิงไบลิง สอง เป็นเด็กสองภาษา เรียนสองภาษาคนอยากเป็นเวียนะฮะลองบอกน้องๆหน่อยถ้าอยากอยากเป็นเวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ย
มีแรงบันดาลใจอะไรที่ที่จะเป็นอย่างคุณได้ มีข้อแนะนำอะไรเขาบ้าง ก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนผมสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าอาจจะดีกว่าผม ทุกคนทำอย่างที่ผมสอนแต่อย่าทำอย่างที่ผมทำผมชอบ
ผมสอนดีๆไงผมอาจจะทำตัวไม่ดีถูกไหม
มีบ้าง สิ่งแรกที่ที่ที่แต่ก็แต่ทุกคนก็คงเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ
อาจจะไม่ได้มาเป็นเหมือนพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ซะทุกคนหรอก อืม

แต่ว่าสิ่งที่ที่ผมมองสำคัญสำคัญนะครับ เด็กๆก็คือเรื่องของการศึกษา อืม
ไม่ว่ายังไงก็ตามบางคนอาจจะมองว่าเรียนไปก็ไม่ได้ใช้
ก็จริง บางผมเรียนวิศวะมาผมก็ไม่ได้ใช้
หรือแม้แต่คนเรียนวิศวะมาไปทำงานจริงมันก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดที่เรียนมา ใช่

ความขยันหมั่นเพียร การลำดับความสำคัญต่าง ใช่
การวิเคราะห์ความเสี่ยง
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของสูตรสูตรต่างๆยาว
อันนั้นอาจจะไม่ได้ใช้เราอาจจะเอาไปเข้าคอมแล้วก็ออกมาใช้งานได้เลย
เพราะเนี่ยการศึกษาสำคัญ

มีความคิด ที่ ลำดับสิ่งต่างๆได้ อืม อืม
ครับ อ่า เขาเรียกว่ามีตรรกะ
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ

ขอให้ได้ไปอยู่ในสังคมที่มีกัลยาณมิตรที่ดี

เชื่อจริงๆแล้วแล้วแล้วมันจะพาเราไปใน

มันมันอาจจะไม่ได้มีเยอะนะครับ
แต่ขอให้ได้เจอแค่คนสองคนในชีวิตอะ
ผมว่าคุณคุณจะจะมีความสุขมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เวียปฏิบัติอยู่

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่อันนี้ขอพรได้เลย

ผมจะทำสิ่งที่ไม่ดี

มาขัดขวางไม่ให้ผมทำสิ่งนั้นสำเร็จ เพี้ย

โปรดติดตามตอนต่อไป